มีโอกาสชนะสสเขตในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง ส่วนสนามกทมสามสิบเขตแต้มลด และก็เหมือนเดิมภาคใต้ทั้งห้าสิบเขตเพื่อไทยยังไม่มีโอกาสชนะ
ขณะที่การประกาศไม่เอาลุงตู่ของประชาธิปัตย์เป็นการส่งสัญญาณให้แฟนๆที่ยังลังเลจะไปขั้วใหม่ กลับมาหาประชาธิปัตย์โดยเฉพาะในพื้นที่กทมและภาคใต้ และยังได้แต้มเพิ่มที่จังหวัดแพร่และพิจิตรหลังไทยรักษาชาติถูกยุบ
ขณะที่ภาคกลางถือว่าเสียงยังรักษาที่มั่นไว้ได้ ส่วนภาคอีสานเหลือสองแต้ม พรรคพลังประชารัฐในพื้นที่ภาคกลางได้แต้มหลายพื้นที่เช่นชลบุรี ชัยนาท
ส่วนภาคเหนือยกทีมที่จังหวัดพะเยา มีโอกาสที่จังหวัดสุโขทัย กำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์
ส่วนภาคอีสานมีโอกาสเจาะบางส่วน เช่นโคราช เลย อุบลราชธานี
ขณะภาคใต้มีสองแต้มคือปัตตานีและยาลา
พรรคภูมิใจไทยนโยบายกัญชายังโดนใจ จังหวัดบุรีรัมย์แปดที่นั่ง สามารถดึงกลับมาได้คืน หก เขต
ส่วนในพื้นที่ภาคกลางมีโอกาสที่จังหวัดปราจีนบุรี อยุธยาบางส่วน อ่างทอง และที่เขตสามสุพรรณบุรี
พรรครวมพลังประชาชาติไทยมีโอกาสสี่ที่นั่ง

ที่จังหวัดสุราชธานีเขตหนึ่งและเขตหก
นราธิวาสเขตสี่และชุมพรเขตสาม
ด้านพรรคประชาชาติมีโอกาสเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้

พรรครักผืนป่าประเทศไทยหนึ่งเดียวที่จังหวัดชัยภูมิเขตสอง
ส่วนส้มหวานฟ้ารักพ่อหรือพักอนาคตใหม่
คะแนนนิยมพุ่งไปข้างหน้าและน่าตื่นตาตื่นใจทั่วไทย

แต่วิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
ยังไม่มีผู้สมัครสอสอแบบเขตของส้มหวานชนะในเขต
ประเมินว่าอนาคตใหม่จะกรอบโกยแต้ม
รวมในบัญชีรายชื่อเกินความคาดหมาย